ทะเลเมื่อวานนี้เกือบเกิดโศกนาฏกรรม
เรือประมงล่มอยู่กลางทะเลแถวเกาะสมุยสุราธานี
เพราะดีมากนะฮะมีชูชีพเจ็ดชีวิตลอยคอรอคอยอยู่กลางทะเลฮะ
ที่เห็นในภาพยนตร์ชิดซ้ายชิดขวาไปเลยฮะนี่เรื่องจริงชีวิตจริงยิ่งกว่าในละครในภาพยนตร์เป็นไหนๆครับ
เหตุการณ์นี้ภารกิจของเรือตอนหนึ่งหนึ่งสามของทัพเรือภาคสองค้นหาแล้วก็ให้การช่วยเหลือเจ็ดชาวประมงเรือล่มไป
เป็นเรือประมงที่ชื่อว่าพอเทียรวุฒินาวีสองคลื่นซัดอับปาง

มันเจอทั้งคลื่นเจอทั้งลมเจอทั้งฝน
แล้วคลื่นในทะเลไปถามเขาด้วยเขาไม่ตอบนะฮะ

เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เรือพอธีรวุฒิเนี่ยจมเลยฮะ
แต่เวลาลอยคอเนี่ยเขาฝึกมาดี
ฝึกมาดีคือเวลาไปไหนมาไหนเขาต้องเกาะกัน
อยู่กลางทะเลแบบนี้มันจะได้เป็นจุดที่
รอการช่วยเหลือลอยคอรอคอยอยู่กลางทะเลเนี่ย

ตามรายงานที่ได้รับแจ้งว่าเรือล่มเนี่ยประมาณสักสามทุ่มสามทุ่มครึ่ง
เจ้าหน้าที่ทีมของเรือต่อหนึ่งหนึ่งสามเนี่ย
ให้การช่วยเหลือได้ประมาณสักเที่ยงคืนสิบนาที
แปลง่ายคือลอยคออยู่กลางทะเลตรงนี้

เหตุการณ์นี้ถือว่าเคราะห์ดีแล้วเจ้าหน้าที่
ทัพเรือทั้งสองเก่งมากนะคือทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาลน่ะค่ะ
แล้วเขารับแจ้งเป็นยังไงไหมเจ็ดลิปดาห้าสิบอันนี้
เขารับแจ้งแบบนี้แล้วเขาสามารถไปหาพิกัด
แล้วขยายวงแคบลงแคบลง แล้วมืดด้วย แล้วมืดด้วยอะ
แล้วดูฝนเห็นปลายกล้องใช่ไหมฮะ
จะมีน้ำฝนฝนตกหนักมากฝนตกหนักมาก
เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีจริงนะครับสามชั่วโมง

เรือล่มที่ไหนเรือล่มอยู่ห่างจากฝั่งอำเภอเกาะสมุย
สุราธานีประมาณสัก ยี่สิบ ไมล์ทะเล
สิบไมล์ทะเลเอา หนึ่งจุดแปด คูณเข้าไป เท่าไหร่อะสามสิบหก สามสิบหกกิโลเมตร จากชายฝั่งฮะเหตุการณ์นี้ระทึกขวัญมากเจ็ดชาวประมงเกือบจะเป็นผีเฝ้า หนึ่งจุดแปดคูณค่ะ โอ้โห
ทะเลแล้วเคราะห์ดีมากเขาฝึกมาดีและเคราะห์ดีมากที่เจ้าหน้าที่เก่งฉกาจเหลือเกิน
แต่ที่หนักไปกว่านั้นงานงอกระหว่างหลังจากที่ช่วยเจ็ดชีวิตขึ้นมาได้
หนึ่งในเจ็ดติดโควิดเพราะฉะนั้นไอ้เจ็ดคนนี้ต้องไปรักษายังไม่พอ
เก้า นายของเรือต่อ หนึ่งหนึ่งสาม ต้องไปกักตัวด้วยนี่ปฏิบัติภารกิจนะฮะ
แต่ก็ต้องไปกักตัวด้วยเพราะเจอปุ๊บปั๊บรับโชคจริงหนึ่งในเจ็ดติดโควิดนะครับ
ก็ถือว่าเคราะห์ดีแล้วเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เก่งมากนะฮะ
ต้องชมนะคะทหารเรือจากทัพเรือภาคสอง